เธอก็เป็นนักท่องเที่ยวนะฮะที่มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ
เมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยกำลังไลฟ์อยู่เลยนะครับ
นั่งดื่มน้ำอัดลมอยู่นะ
จังหวะนั้นเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ

ไลฟ์อยู่พอดีเลยนะฮะ น่าจะถือไม้เซลฟี่นะ ที่ตั้ง
กล้องอยู่ก็เลยไปทั้งไม้แล้วมันก็เลยบันทึกภาพ
ไปด้วยพอดีเลยนะครับ สุดระทึกเลยนะฮะหญิงสาวคนนี้นั่งดื่มน้ำอัดลมอยู่แล้วมีเสียงปืนดังขึ้น ตามด้วยเสียง
ร้องเธอก็ตัดสินใจวิ่งไม่คิดชีวิตนะครับออกมาจากห้างนะ
ครับ เธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวเกาหลีใต้นะครับ มีผู้ติดตามเยอะนะฮะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ นี่เพจ เฟซบุ๊กนะฮะของเธอก็มีนะครับ
เกิดเหตุเธอก็เดินไปที่จุดนั้นจุดนี้ของ

สยามภารกรนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามี